งานเข้าของจริงอะไรจริงนะคะภรรยาคุณเท่งเถิดเทิง
โพสต์เดือดเลยนะคะและรับรองนะคะคุณเท่งเนี่ย
โดยเมียจับได้โดนเมียจับได้บุกพังห้องเลยต้องปีนกำแพงหนี

ซึ่งโซเชียลมีสองกระแสคุณผู้ชมค่ะ
มีคอมเมนต์ว่าเขาแกล้งกันหรือเปล่าเขาหยอกกันหรือเปล่า
หรือว่าพี่เท่งเจ้าชู้จริงหรือเปล่านะคะ
เราไม่รอช้านะคะก็เลยขอถามเลยละกัน
พี่เท่งนะบอกว่าเออยังไม่พร้อมตอบนะคะแล้วก็

แหล่งวงในเขาบอกว่าเรื่องนี้น่าจะมีเค้าลางความจริงอยู่บ้าง
ใช่ค่ะแต่ว่าโพสต์ไปปุ๊บภรรยาเขาก็ลบไปปั๊บนะคะ
อย่างที่บอกไปแล้วว่าบรรดาตลกชอบเล่นมุกซุกเมีย
อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอเขามาเคลียร์อีกทีนึงแล้วกันนะคะ